เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าบ้านหลังหนึ่งที่เชียงใหม่เจ้าของบ้านเป็นฝรั่งภรรยาเป็นคนไทยนี่แหละ
นำเสียงพระพุทธรูปไปประดับไว้บนกำแพงบ้าน
ทำเป็นเหมือนเครื่องประดับตกแต่งอะค่ะรอบรั้วเลยสามสิบกว่าเสียนนะ
นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไปตรวจสอบยกหูคุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็บอกว่าอ้าวผิดด้วยเหรอไม่รู้ว่าผิดเพราะว่ายังไม่ได้มีการปลูกเสกเลยนะ
พระพุทธรูปเหล่านี้ที่เอามาประดับตกแต่งเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นกำแพงแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ว่าทำได้หรือไม่ได้หรอกแต่มันเหมาะสมหรือเปล่าลองคิดดู
นี่คือเราเป็นเมืองพุทธน่ะแล้วก็มานำพระพุทธรูปมาวางอย่างไม่เหมาะสมแบบนี้
มันได้ไหมมันเหมาะสมไหมแล้วเราก็ถามต่อไปว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ก็เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่า ใช่ก็ถามว่าเอามาอย่างถูกต้องหรือเปล่า
เขาบอกว่าซื้อมาจากร้านขายของร้านหนึ่งนะเขาก็ซื้อมาถูกต้องไม่ได้ไปเอามาจากไหนไปแอบตัดอะไรมา
เขาบอกเขาซื้อมาถูกต้องเจ้าของบ้านเขาออกมาขอโทษแล้วค่ะบอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วตกใจมากเหมือนกัน
ข่าวนี้คนพูดถึงกันเยอะด้วยในโลกโซเชียลทั้งตัวสามีฝรั่งแล้วก็ตัวภรรยาคนไทยก็ออกมาขอโทษนะคะ
บอกว่าซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันมาสักประมาณแปดเดือนกว่า แล้วก็เนี่ยค่ะไปซื้อเศียรพระ ครับ
พระพุทธรูปมามาประดับตกแต่งภายในบ้านไม่รู้ว่ามันผิดก็ไม่ได้ตั้งใจก็ไปซื้อมาจากร้านนี่แหละ
ใครตอนนี้เขาก็เอาลงแล้วเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านคือนายพอลบรัมอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวอเมริกันนะคะ
ภรรยาคนไทยก็คือนางสาวนวลจันทร์จันนวลทึก ก็บอกว่าคนวิจารณ์เยอะจริงๆในโลกออนไลน์
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่พอเห็นข่าวก็ตกใจ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ใช้มาตราสี่สิบสี่เข้าไปตรวจค้นบ้านก็ตกใจ
เสียงพระพุทธรูปบนกำแพงที่เห็นเมื่อสักครู่นี้สามสิบสามเสียนนะคะ
แล้วก็มีเสียนพระพุทธรูปรวมถึงองค์พระพุทธรูปเนี่ย
วางอยู่บนพื้นในสวนในบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ

ทางภรรยาเนี่ยก็บอกว่าอยู่กันมาแปดเดือนเสร็จ

ก็ตั้งใจว่านำมาประดับตกแต่งเฉย

ขอโทษคนไทยทุกคนขอโทษพุทธศาสนิกชนทุกคนด้วย
ที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมแบบนี้นะคะ
ขอโทษที่ เราทำอะไรโดยไม่ได้ปรึกษาพระ
หรือ คนที่นี่นะคะ เพราะเราไม่รู้จักใคร
เราก็ไม่รู้จักเพื่อนบ้านหรือว่า คนที่นี่เลยอะค่ะ
ขอโทษที่ที่ทำแบบนี้
แล้วก็จะพยายามเก็บรักษาให้ดีที่สุด
อย่างที่ถามว่าผิดกฎหมายไหมนอกจากความไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย

ก็ต้องถามไปว่าเสียงพระพุทธรูปเหล่านี้นำมาจากไหน

เขาบอกไปซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ
เขาก็ซื้อมาปกติถูกต้องยังไม่ได้ปลูกเสก

ยังไม่ได้ปลุกเสกอะไรเนี่ยค่ะ
ตอนนี้นำเสียงพระพุทธรูปลงมาจากกำแพงแล้วนะคะ
แล้วก็เก็บแล้วที่วางไว้ในจุดที่ไม่เหมาะสมแต่ทีนี้เจ้าของบ้านก็บอกว่า พอนำ
ถ้าเป็นพระพุทธรูปที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคุณเข็มมาสอน

ใช่แต่เธอบอกว่าถ้าใครอยากได้
ให้มาบอกเธอติดต่อขอซื้อได้เธอจะขายต่อ

มันก็ไม่ควรซื้อตั้งแต่มีแต่เสียหรือเปล่า
ถ้าเราจะบูชาพระพุทธรูปเราก็ต้องเต็มองค์
แล้วร้านที่ขายนี่ไงคุณภาคภูมิเอามาขายได้ยังไง
คุณทำเสียงพระขายอย่างเดียวเหรอ